คู่ขวัญนะฮะพาไปดูเรื่องนี้ฮะมีคุณลุงคนหนึ่งเกษียณอายุแล้วนะครับ
แล้วก็พายเรือออกไปเพื่อจะไปดูตะข่ายที่วางดักปลาเอาไว้ ค่ะ
ปรากฏว่าพลัดตกเรือแล้วก็จมน้ำคือมีคนเห็นนะครับ
พยายามที่จะโยนห่วงยางไปช่วยแต่สุดท้ายช่วยไม่ทันจมน้ำตายนะฮะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องมาช่วยเหลือนำร่างขึ้นมาจากก้นบึงฮะ
เมื่อนำร่างขึ้นมาจากบริเวณบึงน้ำหรือว่าบ่อน้ำได้เรียบร้อย
ญาติญาติต่างก็เศร้าโศกเสียใจนะครับกลางดึกเมื่อคืนนี้ครับ

ก่อนหน้านั้นเนี่ยครอบครัวแล้วก็ญาติญาติพากันตามหาคุณลุงธนากร
อายุหกสิบครับเป็นเจ้าของบ้าน ก่อนเกิดเหตุเนี่ยฝนตกด้วยนะครับ
แล้วคุณลุงเขาพายเรือออกไปเพื่อจะไปดูตะข่ายที่วางดักปลาเอาไว้ภายในบ่อ
ตรงจุดเนี้ย แต่เรือน่าจะเสียหลักและพลาดท่าก็เลย
ร่วงตกน้ำ พยายามร้องขอความช่วยเหลือเพื่อนบ้านได้ยินก็
วิ่งมาโยนห่วงยางไปให้แต่ ไม่ทันครับ คือคุณลุงเนี่ยจม
สู่ก้นบึงของบ่อนี้อย่างรวดเร็วและนี่คือภาพใต้น้ำ
นะครับตอนที่เจ้าหน้าที่เขามาถึงชุดประดาน้ำเนี่ยก็ใส่
อุปกรณ์ต่างแล้วก็ดำลงไปก็ไปเห็นร่างของ คุณลุงธนากรเนี่ย
จมอยู่ก้นบ่อเลยฮะสภาพคือเหมือนกับนอนคว่ำ แล้วก็นำ ค่ะ
ขึ้นมาตอนที่นำขึ้นมาแล้ววางร่างไว้บนฝั่งเนี่ยก็คือนอนคว่ำ
ท่าเดียวกันเลยครับนี่นะฮะ แสดงความเสียใจด้วยนะครับตรวจ
สอบในเบื้องต้นเนี่ยไม่พบร่องรอยบาดแผลตามเนื้อตามตัวแต่ว่า
ทีนี้ครอบครัวของผู้ตายเนี่ยยังติดใจว่าเอ๊ะ คือเขาเป็นคนแข็ง
แรงเขาเป็นคนว่ายน้ำเป็นว่ายน้ำแข็งทำไมถึงมาจมน้ำตาย
อย่างน่าสลดใจได้แบบนี้ มันมีเงื่อนงำอะไรหรือเปล่าก็อยาก
ให้เจ้าหน้าที่ชนะสูตรหาสาเหตุการตายที่แท้จริงเพิ่มเติม
นะครับ ปรากฏว่าเมื่อบ่ายที่ผ่านมาครับเมียของผู้ตายเนี่ย
ก็เดินทางไปพบกับเจ้าหน้าที่แล้วก็ไปที่ห้องดับจิต
ในเบื้องต้นครับเมียผู้ตายคือคุณสรัญญาบอกว่าตัวเธอเนี่ยทำงานอยู่ที่รัสเซียประมาณห้าปี
จะกลับจากรัสเซียมาถึงไทยเมื่อเก้ากุมภาพันธ์
คือตั้งใจจะมาหาคุณลุงธนากรคู่ชีวิตเธอ
แต่ไม่ทันได้เจอหน้าก็มารู้ข่าวร้ายซะก่อน

เพราะว่าทางฝั่งครอบครัวของผู้ตายพยายามโทรติดต่อ
คือหลานพยายามโทรหาและจะแจ้งข่าวแต่ว่าเธอแบตหมดเลยไม่รู้เรื่อง
จนกระทั่งเพิ่งรู้ข่าวเนี่ยครับก็เลยรีบวิ่งรถมาเลย
เธอบอกว่าโอ้สามีฉันเป็นคนแข็งแรงนะจะมีความดันเบาหวาน
สำหรับ โลกของ คนสูง วัยก็เหมือน คนทั่วๆไปนั่นแหละ ก็เป็นความ ดันเบาหวานตาม ปกติ
แต่ไอ้ที่ว่าจะว่ายน้ำแข็งไม่แข็งอันนี้ไม่แน่ใจจริง
แล้วตอนเกิดเหตุก็ไม่รู้ว่าทำไมเรือถึงล่มได้

เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอให้เจ้าหน้าที่ชนะสูตรอย่างละเอียดก็แล้วกัน
เพราะมันจะมีผลต่อเรื่องของสาเหตุการตายความสงสัยต่าง
เรื่องเกี่ยวกับประกันชีวิตการคุ้มครองเงินสินใหม่ทดแทนอะไรต่างด้วย
ซึ่งถ้าหากว่าผลออกมาแล้วชัดเจน เป็นที่ยอมรับไขความข้องใจทุกอย่างแล้ว
ก็จะนำร่างไปสวดบำเพ็ญกุศลสามวันที่บ้านเกิดคืออำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ก่อนนำเข้าสู่พิธีเผาตามขั้นตอนต่อไปฮะ
แกโทรแจ้งข่าว ยังหาตอนนั้นยังหาตัวไม่เจอ อืม พี่ไม่รู้เพราะว่าโทรศัพท์พี่แบตหมดโทรมากับหาลูกสาวพี่ที่อยู่ชลบุรีแล้วก็พี่ก็ไม่ไม่รู้เลยจนว่ามาเช้าพี่เปิดโทรศัพท์ดูถึงเห็นข้อความ
แค่นั้น ตกใจตกใจเพราะว่าที่ ตกใจไหมครับ ก็ไม่คิดนะเนาะ